ความคืบหน้าของการจัดการแข่งขันฟุตบอล
ค่ะก็เล็งที่จะดึงทีมชาติไซปรัสนะคะ
เข้ามาร่วมแข่งขันถ้าเกิดว่าทีมชาติมอนเตรเนโกส่งทีม

ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ขณะที่มอนเตรเนโกค่ะยังอยู่ในระหว่างการเจรจา
ซึ่งถ้าหากว่ามอนโตเนโกตัดสินใจส่งทีมชุดสำรองนะคะ

ซึ่งตอนนี้ก็มีไซปรัสเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
ก็ต้องการให้ทีมชาติไทยได้ประโยชน์จากการแข่งขันครั้งนี้มากที่สุดค่ะ
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะก็จะประชุมวางแผนการ
เตรียมทีมชาติไทยในชุดต่างๆ รวมถึงตำแหน่งผู้ฝึกสอนของทีมชุดต่างๆ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ขณะที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ จานนี่ อินฟาติโนค่ะ ประธานสหพันธ์
ฟุตบอลนานาชาติจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยนะคะ
และก็จะเข้าพบนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ทำเนียบรัฐบาล
จากนั้นค่ะก็จะพูดคุยกับสมาคมฟุตบอล
และหารือเพื่อตั้งศูนย์ฟีฟ่าภูมิภาคอาเซียนที่ประเทศไทยด้วยค่ะ